สวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมอไก่

เอาไม่ใช่ค่ะขาขึ้นเนี่ยทำอะไรก็แบบเจริญรุ่งเรือง

มาดูกันเลยราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะดวงชะตาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะ
เรื่องที่ดีสุดเนี่ยก็คือเรื่องของพวกการเงิน

การเงินโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยถือว่าโอเคมากเลยนะคะ
หลังจากที่พระราหูเนี่ยมีการย้ายราศีไปนะเรียกได้ว่าย้ายเข้ามาในเรือนการเงิน

ส่งผลทำให้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น

ก็คือหมายถึงว่าชาวราศีเมษเนี่ยจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นมีเงินเข้ากระเป๋าเพิ่มมากขึ้นนะคะ
อย่างชาวราศีเมษบางคนเนี่ยอาจจะคิดไกลถึงขนาดในเรื่องของการวางแผนทำธุรกิจนะคะ
บางคนอาจจะมีการศึกษาในเรื่องของการทำเงินเพิ่มมากขึ้น

ใช่ค่ะบางคนอาจจะมีการไปฝึกอาชีพไปเรียนทำขนมทำอาหาร
บางคนอาจจะศึกษาในเรื่องของพวกหุ้นกองทุน
คือทำอะไรก็ได้ที่เหมือนกับว่าทำให้เราได้ผลกำไรได้ความมั่นคงในชีวิตในอนาคต

ใช่ค่ะคือในเรื่องของการเงินถือว่าโอเคเลยนะคะ
ถ้าถามว่าลงทุนดีไหมบอกได้เลยโอ้ดีมาก
เอาแต่ถ้าจะลงทุนอะไรยังไงก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะ
ต้องแล้วค่ะแล้วบางคนเป็นหนี้เป็นสินอย่างนี้ค่ะสำหรับราศีเมษล่ะคะหมอไก่
ช่วงที่ผ่านมานะคะชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะมีอาการในเรื่องของการใช้จ่ายเยอะบ้างนะคะ
อาจจะมีถึงขั้นแบบเป็นหนี้เป็นสินบ้างนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ปลดหนี้
อุ้ย อ่าถ้าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นหนี้แบบอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมาก อาจจะเป็นหนี้แค่ก้อนสองก้อน ครับค่ะ
อาจจะมีโอกาสได้ปลดหนี้เลย โอ้โห
หรือว่าถ้าบางคนเนี่ยมีหนี้หลายก้อนอาจจะปลดได้บางก้อนก็คือดีขึ้นมันคล่องตัว

หายใจหายคอมากขึ้นหายใจหายคอได้โล่ง
นะคะแล้วอย่างนี้ราศีเมษเองจะต้องมีการเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นไปอีกไหมคะ
ขอแนะนำให้ชาวราศีเมษไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว

ใช่เลยค่ะโดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะถึงฆาต

ไก่ ปล่อยไก่ ไม่ดี อ่าไม่ดีนะคะคุณชนะ ทำไม โอ้ปล่อยไก่อายจังเลย
อย่าปล่อยไก่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเป็นแบบคุณชนะนะคะ แต่
จริงก็คือสามารถปล่อยสัตว์ที่จะถึงคาด

อันนี้ส่งเนี่ยก็จะช่วยเหมือนกับทำให้ดวงชะตาเนี่ยที่ดีอยู่แล้วดีขึ้นไปอีกขั้น
เสริมดวงกันไปได้นะคะแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งราศีที่ว่ากันว่าจะรวยดังปังทำอะไรก็พุ่ง
นั่นก็คือ ชาวราศีเมถุนนั่นเองค่ะ
บอกอีกทีแล้วกันเผื่อคุณผู้ชมไม่รู้ราศีเมทุนนี้ราศีผมเอง
แต่ก่อนแต่ไรเนี่ยก็ปังเหมือนกันนะ ปังปินาศ พลาดทุกเรื่อง

ชาวราศีเมทุนนะคะเรียกได้ว่าในช่วงนี้หมดเคราะห์หมดโศกแล้ว

ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือเหมือนกับว่าชีวิตจะติดลม

เออมันคือเหมือนกับมันติดลมอะชีวิตติดลมแต่ว่าในต่อจากนี้ไปเนี่ย
เรียกได้ว่าชีวิตจะเดินไปข้างหน้าได้แล้ว
พุ่งหน้าเป็นรถออฟโรดเลยนะ
เรียกว่าชีวิตจะมีความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้ามากขึ้น
สมหวังในเรื่องที่ปรารถนานะคะ

มองอะไรมันยากหมดเลยมีอุปสรรคหมดเลย
แต่ต่อจากนี้มันจะกลายเป็นเรื่องง่าย เออ
จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น
อย่างบางคนที่ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก

อาจจะรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องคน

เพราะว่าถ้าสมมุติคุณชนะอาจจะเกลียดเหมือนเดิมนะ

ถ้าสมมติว่าเป็นชาวราศีเมทุนทุกคนเนี่ย

คนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการขยายสาขาเรียกได้ว่าโอ้คนทำธุรกิจเนี่ยมีโอกาสแบบจับเงินจับทองก้อนใหญ่เลยใช่ ค่ะจะฟื้นตัวเร็วไหมคะ
ศีเมทุนนี่คืออยู่ดีจะดีขึ้นเลยไหม อ๋ออาจจะยังไม่ขนาดนั้นนะคะเพราะว่าดวงชะตาของช

ทับมานานถึงปีครึ่ง๑๘เดือนเพิ่งออกไปเนี่ยโอ้โหอาจจะยังไม่ได้ดีทันที
ต้องใช้เวลาแบบในการฟื้นตัวสักนิดนึงนะคะ
เหมือนคนเราแขนหักไม่ใช่ดามปุ๊บแล้วติดปั๊บ
ใช่ ค่อยเป็นค่อยไป มันไม่ได้เร็วขนาดนั้น ต้องใช้เวลานิดนึง
เพราะว่ามันอาจจะยังมีติดอิทธิพลของดาวเก่าอยู่นิดหน่อย
ต้องใช้เวลาอาจจะสักเดือนสองเดือนอาจจะเริ่มเห็นผลแล้ว ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ราศีเมถุนด้วยนะคะแต่ว่าราศีเมทุนเองก็มีเคล็ดลับในการเสริมดวง
มันปังขึ้นไปอีกนะคะ อ่านะคะขอแนะนำให้ชาวราศีเมถุนนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารค่ะ
เช่นในเรื่องของการตักบาทก็ได้นะคะหรือว่าสังกฐานอาหารก็ได้นะคะ
อันนี้ส่งก็จะส่งผลในเรื่องของพวกการเงินการทองให้เราเนี่ยมีกินมีใช้เงินทองไม่ขาดมือ
หมอไก่ในฐานะที่ผมราศีเมทุนผมก็ทำประจำนะอาหารกลางคืนเนี่ย

อาหารพระบ้างได้ไหมคะ พระท่านไม่ฉันกลางคืนนะคะ
พระท่านฝากมาบอกว่าอย่าลืมฉัน

เคลียร์นะคะคุณชนะคุณทำบุญผิดมาตลอดเลยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีที่แหมดวงเนี่ยรวยปังสุดฉุดไม่อยู่ก็คือ
ชาวราศีสิงค่ะ สิงค่ะ
สำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะดวงชะตาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป นะ อืม
พอเวลาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะมีคำถาม
จะเปลี่ยนแปลงไปทางไหนยังไงดีขึ้นหรือว่าจะแย่ลง

ก็คือ จะรุ่งจะรวยจะดังจะปัง ดวงจะรุ่ง
เปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีสิงศ์นะคะอาจจะมีแผนการ
มีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่อยากจะทำ
แต่ว่าอาจจะด้วยประการทั้งปวงอาจจะติดโควิดด้วย
เวลาไม่มีด้วยเงินไม่มีไม่มีใครช่วยก็เลยยังไม่ได้ทำ
แต่ว่าในตอนนี้มีโอกาสมีโอกาสจะได้สารฝัน
อาจจะเอาโปรเจกต์เก่ามาปัดฝุ่นใหม่ ครับ
ใช่ค่ะคือมีโอกาสได้ทำความฝันให้กลายเป็นความจริง
แต่ช่วงแรกต้องยอมรับเลยนะคะก็คือชาวราศีสิงศ์เนี่ยโหจะเหนื่อยมาก เหนื่อย
เหนื่อยมากเลยนะคะเพราะว่าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง
ถึงแม้ว่าจะมีคนช่วยมีคนสนับสนุนมีแฟนช่วยมีคนในครอบครัวช่วยมีเพื่อนช่วย

เหนื่อยแต่ว่าขอให้ยิ้มสู้เลยเพราะว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จ
ต้องอดทนหน่อยสำหรับราศีสิงศ์นะคะ
ถ้าอย่างนั้นบอกวิธีการเสริมดวงให้กับราศีสิงศ์หน่อยค่ะหมอไก่

ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกแสงสว่าง

ในเรื่องของพวกการถวายปัจจัยค่าไฟก็ได้
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเงินการถวายปัจจัยค่าไฟเนี่ย
ก็ขอแนะนำว่าให้ทำบุญแบบตามเคล็ดลับนี้นะ

ก็คือให้ถวายเท่ากับอายุย่างของเรา

สมมุติสมมุติยกตัวอย่างง่ายนะคะ
ก็เนี่ยแนะนำเคล็ดลับเสริมดวงกันไปแล้ว
ราศีอื่นจริงก็สามารถไปปรับใช้กันได้ด้วยนะคะ

ที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ด้วยนะคะ

นั้นเราให้ดูก่อนว่าผู้โชคดีจะได้รับอะไรด้านหน้านี้เลย
วัตถุมงคลด้านหน้านะคะจะมีทั้งหมดสองชิ้น ครับ

ก็คือมาจากวัดท่ากระบือนะคะ
ชิ้นแรกชิ้นเล็กนะคะก็คือจะเป็นจี้พระเป็นล็อกเก็ต
หลวงปู่รุ่งนะคะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นผ้ายันหลวงปู่รุ่ง
เอาล่ะผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านนะคะ
จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปเลยนะคะ
และผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่วันนี้ได้แก่คุณ
คุณยุพินมีแก้วค่ะเกิดวันเสาร์ที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบปีมะเสง
ถามมาเรื่องของการงานเนื้อคู่วงเล็บว่าโสดด้วยนะคะ
แล้วก็เรื่องของโชคลาภด้วยค่ะหมอไก่ นะคะ
ดวงชะตาของคุณยุพินเรียกได้ว่าตอนนี้ดาวเสาเข้าดวง
เวลาดาวเสาเข้าดวงเนี่ยทุกอย่างมันจะอืดไปหมดเลยมันจะช้า
เวลาจะทำอะไรเนี่ยหวังผลเนี่ยต้องใช้เวลานานพอสมควร
อย่างในเรื่องของการงานต้องทำใจไว้อย่างหนึ่งคือปัญหามันเยอะ

ใช่ค่ะต้องมีปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะจะหวังผลอะไรเนี่ยต้องเผื่อเวลาไว้เยอะนิดนึง
จะหวังผลสั้นเดือนสองเดือนเนี่ยโอ้ยาก

ใช่ค่ะตอนนี้อย่าเพิ่งหวังความก้าวหน้าให้หวังในเรื่องของการประคับประคองงานให้มันแบบดีเหมือนเดิม

แล้วเรื่องของเนื้อคู่คุณยุพินล่ะคะเห็นว่าโสดด้วยนะคะหมอไก่
ในเรื่องของเนื้อคู่ค่ะเนื้อคู่เขาเป็นคนต่างชาติคนต่างที่ต่างถิ่นต่างชาติต่างศาสนา

บอกว่าเนื้อคู่อยู่ต่างชาติคือชาติหน้าอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ

เอาเป็นว่าชาตินี้เจอแน่แต่เป็นคนต่างชาติเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะที่เขาเนี่ยแต่งงานช้านะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับคิดเยอะคนเกิดวันเสาร์อะ
คนเกิดวันเสาร์เนี่ยเหมือนกับว่าจะจริงจังกับทุกเรื่องคิดเยอะคิดมากแต่งกับคนนี้จะดีไหมจะอยู่กับเขาได้หรือเปล่าคิดไปคิดมาลูกเพื่อนโตหมดแล้ว

แต่ว่ายังไงซะคุณมีเนื้อคู่แน่นอนอดใจรอหน่อยนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องรีบนะจ๊ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่คุณยุพินอยากทราบก็คือเรื่องของโชคลาภจ้า
คือดาวเสาเข้าดวงไม่แนะนำเลยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนโชคลาภนี่ไม่ไม่แนะนำยังไม่มี ค่ะ
เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็พักๆไปซะก่อนสคริปต์คือกระโดดข้ามไปงวดนี้งวดหน้าก็ข้ามข้ามมันไปก่อนนะตั้งใจทำงานจะดีกว่า
ต้องเป็นกำลังใจให้สำหรับคุณยุพินนะคะแต่แน่นอนว่าวันนี้คุณเป็นผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปเลยนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยวันไหนที่คุณเห็นโพสต์ของหมอไก่ขึ้นมาสามารถเข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดของคุณพร้อมเรื่องที่อยากจะถามหมอไก่ได้เลยจ้า
หมอไก่บอกนิดนึงได้ไหมพรุ่งนี้เราเจอกันแล้วเราจะได้รู้เรื่องราวอะไรบ้างค่ะ
จะมาเช็คดวงในเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะ โชคลา

ราศีที่มีโอกาสได้โชคลาภแบบจัดเต็ม
จัดเต็มเลยตื่นเต้นข้ามไปพรุ่งนี้เลยได้ไหมคะ
ติดตามวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวหมอไก่จะมาเล่าให้ฟังฮะ